มาเบิ่งเนี่ย แกะกล้องไปเลย มันก็บ่ตีบ่เตอละไก่ธรรมดาเฮานี่ละ อันนี้
นี่ อัน บ้านเลขที่ใหม่อะ โอ้บ้านเลขที่ใหม่พร้อม
ครับ ปกติผมอยู่ดงไฟอำเภอเมือง
เป่าโหวตกล่อมผมจะคืนหนึ่งอะได้แท้

ว่าเป็นลูกไก่ตีครับ อืม

หากินปกติทุกอย่างครับ

ใกล้ไป นี่ครับ

คือห่างบ่ อ่ากะบ่

แม่นเนาะเป็นขานี่แล้วเนาะ ครับ ผม เออมันมัน

ครับ ครับ ครับ หนองสาม โมเมนต์มาสด้าสามเนาะ

ถ้ามันใหญ่มากมันจะเป็นอย่างกับทรงไก่ตีนี่แหละ

คนมาหลายแล้ว ชักขึ้นคือธงชาติได้เลี้ยว